การแชร์กันเยอะมากในโลกโซเชียลเลย
เป็นเรื่องของประติมากรรมพระพุทธรูปที่อยู่ตามวัด
รวมไปถึงปฏิมากรรมอื่นที่เรียกว่าเป็นพุทธศิลป

ส่วนที่นี่ที่จะพาไปอยู่ที่นครสวรรค์
เป็นพระพุทธรูปที่ปั้นด้วยมือด้วยนะ
แล้วคุณเห็นไหมเนี่ยค่ะลักษณะก็คือไม่เหมือนพระพุทธรูปทั่วไป
คล้ายกับการปั้นให้เหมือนพระพุทธรูปแหละ
แต่ลักษณะคล้ายเหมือนพระพุทธรูปการ์ตูน
ใช่ไหมคะดูสิดูแล้วก็จะมีความแปลกตาเหมือนกัน
และเป็นฝีมือการปั้นของหลวงพ่อริ้วและพระผู้น้อง
กว่าสามสิบองค์เลยนะช่วยกันปั้นขึ้นมา
เชื่อว่าหลายคนน่าจะยังไม่เคยเห็นพระพุทธรูปลักษณะแบบนี้ที่ไหนมาก่อน
ซึ่งมีที่นี่ค่ะที่เดียวก็คือวัดตะเคราะห์
หรือวัดมัคครังสริตอยู่ที่ตำบลหาดสลาว

คือหลายคนเห็นแบบนี้แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปในมุมมองที่หลากหลายนะ

แต่เจตนาดีค่ะเพราะว่าพระพุทธรูปต่างเหล่านี้นะคะ
คือต้องบอกว่าอยู่ในวิหารที่เก่าแก่อายุกว่าแปดสิบปีแล้ว

ทางด้านรองเจ้าอาวาสนะคะพระประเสริฐถาวรธรรมโม
ท่านก็เปิดเผยว่าวัดนี้สร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพัน
โดยหลวงพ่อริ้วและก็ท่านยังเป็นพระเกจิที่โด่งดัง
เรื่องของวัตถุมงคลของขลังด่านแคล้วคลาดคงกระพันปลอดภัย
ซึ่งหลวงพ่อริ้วกับพระน้องชายนะคะได้จัดสร้างวิหารหลังนี้ขึ้นมา
และตั้งชื่อว่าวัดตะเคราะห์เพราะว่าตรงบริเวณวัดเนี่ยมีต้นตะเคราะห์ต้นใหญ่อยู่กลางวัดเลย
จนกระทั่งต่อมาพระอาจารย์จันทร์เจ้าอาวาสองค์ปัจจุบัน
ก็ได้มีการเปลี่ยนชื่อวัดนะคะจากวัดตะเคราะห์มาเป็นวัดมะครังสฤษดิ์ค่ะ
แปลว่าหนทางสู่ความสำเร็จ
ส่วนหนึ่งในชาวบ้านนะคะนายพจนภูลเกลี้ยงก็เล่าให้ฟังว่า
วิหารหลังนี้ตั้งแต่จำความได้แล้วนะ
โดยมีหลวงพ่อริ้วที่เป็นเจ้าอาวาสในสมัยนั้น
พร้อมกับพระผู้น้องช่วยกันปั้นพระในวิหาร
แล้วก็รวมถึงมีการสร้างวิหารร่วมกันด้วย
และสาเหตุที่ปั้นออกมาแล้วหน้าตาแปลกไป
เพราะในสมัยก่อนวัดแห่งนี้เป็นวัดเล็กค่ะ
ปัจจัยที่มาจ้างช่างฝีมือหรืออุปกรณ์
ในการปั้นให้รูปร่างสวยงามหรอก
ก็เลยทำให้หลวงพ่อต้องลงมือปั้นพระพุทธรูปขึ้นมา

เพื่อจะให้พระพุทธรูปเป็นสิ่งยึดเหนียวทางจิตใจของคนในชุมชน
ซึ่งเขาเรียกศิลปะแบบนี้ว่าศิลปะแบบนาอีฟ
หรือศิลปะที่สร้างขึ้นโดยคนที่ไม่ได้เรียนศิลปะมาก่อนค่ะ
ผลงานที่ออกมาก็จะมีความแปลก
แต่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวคุณเห็นไหม

เขาบอกว่ามันจะเหมือนไร้มายาไร้มารยา
ดูมีความใสซื่อบริสุทธิ์ออกมาจากจิตใจและจินตนาการ

คือพระในวัดท่านอยากสร้างรูปเคารพ
ให้ชาวบ้านได้มากราบไหว้บูชาเป็นเครื่องยึดเหนียวทางจิตใจ

แล้วหาเงินหางบไม่ได้งบประมาณไม่พอ
ก็เลยสร้างขึ้นมาจากจินตนาการและสร้างขึ้นมาเองนั่นเอง

ถือว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปะที่น่าไปดูเหมือนกันนะ